โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำรินะครับซึ่งอยู่ที่อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
ก็ถือว่าเป็นโครงการตัวอย่างของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ
ที่มีพระราชประสงค์ที่จะให้เกษตรกรเห็นว่าในพื้นที่ที่แห้งแล้งก็สามารถที่จะเพาะปลูกได้
ถ้าเกิดว่ามีความตั้งใจนะครับ นอกจากนั้นแล้วที่นี่ก็ยังเป็นศูนย์รวมพันธุ์พืชทางการเกษตร
พันธุ์พืชทางเศรษฐกิจของจังหวัดเพชรบุรี เพื่อที่จะให้เกษตรกรนั้นได้นำไปศึกษา
แล้วก็นำไปปรับใช้เพาะปลูกเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ไร่ คือหนึ่งในโครงการตามแนวพระราชดำริ
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่เป็นโครงการตัวอย่างด้านการเกษตร เป็นโครงการที่รวบรวมพันธุ์พืชเศรษฐกิจที่มีความสำคัญ
พื้นที่อำเภอท่ายางและพื้นที่ใกล้เคียงของจังหวัดเพชรบุรี
ปลูกไว้บนพื้นที่แห่งนี้
โดยโครงการนี้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช

เนื่องจากตอนที่พระองค์ท่านประทับอยู่ณวังไกลกังวล
แล้วมีชาวบ้านนำมันเทศมาถวาย
ช่วงนั้นพระองค์ต้องเสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพ
เลยรับสั่งให้เจ้าหน้าที่นำหัวมันเทศนั้นไปวางไว้บนตาชั่งในห้องทรงงาน
จากนั้นก็เสด็จพระราชดำเนินกลับกรุงเทพ
เวลาล่วงเป็นเดือนเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับมาหัวหิน
ทรงพบว่ามันเทศนั้นได้แตกใบ
เลยตรัสว่ามันอยู่ที่ไหนก็ขึ้น
ดังนั้นจึงพระราชทานพันธุ์มันเทศ
ให้นำมาปลูกไว้ที่ที่ดินแปลงนี้
พระราชทานชื่อโครงการว่า
โครงการช่างหัวมันตามแนวพระราชดำริ
เพื่อนำมาใช้เป็นต้นแบบในการเพาะปลูก
พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทรงเอาหัวมันเทศ
วางไว้บนตาชั่งบนโต๊ะทรงงาน
เพื่อที่จะเป็นคติเตือนใจ
ทีนี้หัวมันเทศอยู่บนตาชั่งนานๆ

หัวมันอยู่ที่ไหนก็งอกได้
อยู่บนตาชั่งไม่มีทั้งดินและน้ำ

ดินก็มีน้ำก็พอจะมีบ้าง
ก็น่าจะงอกได้ดี
ก็พระราชทานให้เอามาปลูกไว้ที่นี่
สาเหตุที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงเลือกพื้นที่บริเวณนี้
เพื่อทำโครงการบนพื้นที่แห้งแล้ง

ก็คงต้องใช้พื้นที่ที่มีความแห้งแล้งจริงๆ
แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ให้เห็นถึงความมานะพยายาม
เพราะว่าจากเดิมไม่มีน้ำเลย นะครับ
เราก็ เลือกที่จะทำโครงการเกษตรตัวอย่าง

โครงการช่างหัวมันตามแนวพระราชดำริ

ด้านการปลูกพืชเกษตรในพื้นที่แห้งแล้ง
เนื่องจากพระองค์ท่านมีพระราชประสงค์

พื้นที่แห้งแล้งที่คิดว่าไม่สามารถทำการเพาะปลูกได้
แต่หากมีความตั้งใจและความพยายาม
ก็จะพลิกผืนดินที่แห้งแล้งให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ได้

พื้นที่ที่คิดว่าไม่สามารถจะฟื้นกลับมาได้แล้ว
เราก็พยายามทำให้สามารถทำการเกษตรได้

เพื่อให้เป็นตัวอย่างกับเกษตรกร
ที่คิดว่ามีที่ดินที่ไม่สมบูรณ์
แล้วก็จะไม่ทำอะไรขายทิ้งอะไรประมาณนั้น

ได้รับความสนใจจากเกษตรกรในพื้นที่
นักเรียนนักศึกษาและประชาชน
เข้าไปศึกษาดูงานเป็นจำนวนมาก

โครงการช่างหัวมันตามแนวพระราชดำริ

พยายามดำเนินตามแนวพระราชดำริ
โดยการทดลองนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่

ด้วยการปลูกพืชผักผสมกับพืชยืนต้น

เกษตรกรนิยมปลูกพืชยืนต้นเท่านั้น
ทำให้เกษตรกรในพื้นที่มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้น

เลี้ยงครอบครัวและพึ่งพาตัวเองได้
ในส่วนของตัวโครงการนะครับ

ทางโครงการเนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องของ

ศึกษาเรียนรู้นะครับ

ก็ยังเป็นการทำเกษตรแบบแบบปกตินะครับ
ก็คือแบบเดิมนั่นเองนะฮะ

จะค่อนข้างเป็นพืชที่ค่อนข้าง

ในเมื่ออดีตนี้นะฮะตอนนี้ครับ
แต่ในช่วงปัจจุบันที่ผมมาอยู่ใ

การนำพืชอย่างเช่นพืชผัก

ไม้ไม้ยืนต้นหรือไม้ใหญ่ขึ้นนั่นเองนะครับ
ก็ก็เริ่มเริ่มเริ่มมีเข้าไปใช้

นธุ์ฟาร์มปศุสัตว์และช่วยกันดำเนินงานต่างๆภายในโครงการ
ถือเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่
สำหรับเยาวชนและประชาชนที่เข้าไปเที่ยวชมพืชไร่ในโครงการ
สามารถนำความรู้ที่ได้รับมาปรับใช้กับพืชผลการเกษตรของตนเองได้
ปัจจุบันโครงการช่างหัวมัน ถือว่าเป็นโครงการที่มีความสำคัญต่อเกษตรกรอย่างยิ่ง
ในการเลือกที่จะศึกษาการทำเกษตรในพื้นที่แห้งแล้ง
โปรดติดตามตอนต่อไป